มาดูเรื่องของขโมยขโจนกันบ้างนะครับ
ดูเหตุคนร้ายเข้าไปขโมยรถในบ้านหลังหนึ่ง

เจ้าของอู่ซ่อมรถเข้าใจผิดนะครับเลยใจดี
ไล่หมาและเป็นการเปิดทางให้คนร้าย
เข้าไปขโมยรถจากบ้านของเหยื่อได้สบายเลยนะฮะ
กล้องวงจรปิดจับภาพชายคนร้ายลักษณะผอมสูง
ใส่เสื้อบอลด้านหลังสกรีนเบอร์เจ็ด

แล้วก็มุ่งหน้าเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง
ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านของนางสมจินตนาทรงรูป
ซึ่งอยู่ข้างหลังอู่ซ่อมรถแห่งนี้
เจ้าของอู่ซ่อมรถเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้วใช่ไหมครับ
คนใส่เสื้อสีขาวเนี่ยก็นึกว่าคนนี้เป็นคนงาน
ที่เข้าไปทำงานที่บ้านหลังนั้น
และหมาของอู่ซ่อมรถเนี่ยมันก็จะไปเห่าเขา
ทีนี้เจ้าของอู่ซ่อมรถก็เลยไปไล่หมาให้
เดินไปไล่หมาให้อย่าไปเห่าเขา
เขาจะเข้าไปทำงานข้างหลังนู่นนะครับ
ซึ่งเจ้าของอู่ซ่อมรถนี่ก็คือนายเอกพรช่างชู
ซึ่งจริงก็เป็นหลานชายของ นางสมจินตนาทรงรูปนี่แหละครับ
หวังดีครับไล่สุนัขให้กลัวจะเข้าไปกัดคนงาน
ภาพบันทึกภาพจากกล้องวงจรปิดของอู่
บันทึกภาพได้อีกทีก็คือคนร้าย
ทะเบียนบ่อใบไม้งองู สามแปดแปดสอง พระนครศรีอยุธยาออกไปอย่างใจเย็น
นายเอกพรเจ้าของอู่เล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
เห็นผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาเพียงคนเดียว
จากนั้นสุนัขที่ทางอู่เลี้ยงไว้ก็วิ่งไปเห่าเขา
แต่ทีนี้นายเอกพรเจ้าของอู่ก็กลัวว่า
ผู้ชายคนนี้จะถูกสุนัขกัดนะครับ
แล้วก็นายเอกพรคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนงาน
ที่จะเข้าไปทำงานที่บ้านของนางสมจินตนาหรือว่าป้า ค่ะ
และตอนนั้นป้าออกไปทำธุระนอกบ้าน
แต่หลานชายก็เข้าใจว่าป้าให้คนงานมาทำงานในบ้าน
หรือไม่ก็ให้คนงานมาเอารถกระบะคนนี้ออกไปซื้อของ
กระทั่งนางสมจิตนาผู้เป็นป้ากลับมาที่อู่
แล้วก็มาที่บ้านช่วงเวลาประมาณบ่ายสอง
แล้วก็มาถามหาว่ารถไปไหนแล้ว
ถามหลานชายนะหลานชายเอ้ยเห็นรถไหมรถไปไหนแล้ว
หลานชายก็เลยเล่าให้ฟังบอกเห็นผู้ชายมา
ผมยังไปไล่หมาให้เลยก็นึกว่าป้าให้มาเอารถ
คุยไปคุยมาหลานชายเลยรู้ว่าป้าไม่ได้ใช้ให้คนงานคนไหนเลย
มาเอารถไปจากบ้านซึ่งผู้ชายคนที่มาเนี่ยขโมยนี่หว่า
คุยไปคุยมาเลยรู้เลยว่ารถถูกขโมย
ทางด้านของป้าสมจินตนาก็เล่าให้ฟังว่า
ตนเองนั้นออกไปทำเรื่องเปลี่ยนทะเบียนรถคันที่ถูกขโมยไปนั่นแหละ

กลับมาเขาแทบสุดเลยกุญแจรถหายไปพร้อมกับรถ
แล้วก็ถังแก๊สขนาด สิบห้า กิโลกรัมอีกหนึ่งใบ
คือช่วงนี้จะมีคนงานมาทำงานที่บ้านจริงนะคุณ
คือมีคนงานเข้ามาทำเขื่อนรอบบ้าน

ป้าก็เลยสั่งให้คนงานหยุดทำงานไปก่อน

แต่ที่แปลกใจคือในบ้านของป้าเอง
ซึ่งอยู่หลังอู่ก็เลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวเหมือนกันนะ
แล้วก็ให้สุนัขนอนในห้องนอนด้วยซ้ำ

แต่สุนัขในห้องนอนไม่เห่า
เพราะว่าไม่มีใครได้ยินเสียงสุนัขเห่า
ก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือว่าสุนัขน่าจะคุ้นเคยกับคนร้าย

หรืออาจจะเป็นคนงานที่เข้ามาทำงานช่วงนี้
และสุนัขมันก็เห็นหน้าค่าตาอยู่แล้วมันก็เลยไม่เห่าเนี่ยฮะหลังเกิดเหตุก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิด
ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป
ผู้เป็นหลานชายก็บอกโอ้ยกุมขมับเลย
ดันใจดีไปเปิดทางไล่สุ